พาไปอีกสักที่กับก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
กับบรรยากาศดีๆครับ

เขาบอกว่าอยู่แถวริมถนนหมายเลขสองศูนย์สี่สี่สายร้อยเอ็ดโพนทอง
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้องใหม่อาจจะเจ้ มจนไม่ แพ้ใคร อุ๊ยน่ากิน เนาะ

ชามนึงนะถ้าสั่งเป็นเกาเหลาก็หกสิบบาท
แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวจะถูกกว่านี้หรือราคาเดียวกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้ามาแล้วสั่งเป็นประจำ
นั่นก็คือจัดแบบหม้อไฟ
อย่างนี้ฮะ หม้อละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผมว่าไม่แพง นะเพราะ ว่ามันทานได้หลายคน โอ้ my god อุ้ยแต่ หม้อ ใหญ่มากจริง
แล้วคุณได้ทานอะไรอื่นอีกเพิ่มเติม
ก็คือได้ทานบรรยากาศไม่ใช่ไปตัก น้ำตักข้าวแถวนั้น

อ้าวบรรยากาศดีขาดูทุ่งหน้าไปดิดี
แล้วอีกหนึ่งเมนูฮอตฮิตนี่เห็นไหม
อันนี้หม้อไฟ ไอ้อะไรนะลวกจิ้ม ชามยาวเอาสั่งหม้อไฟมา
ถูกเนื้อลวกจิ้มฮะเป็นหมูลวกจิ้มก็ได้
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วเขาอะราคาสักเจ็ดสิบถึงร้อยบาท
มันคงจะคงจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แตกต่างกันออกไป ค่ะ จ้ะ
แล้วเขาบอกมีนี่ด้วย บุฟเฟ่ผักสด อะไร
โอ้ดีเลยอันนี้ คือมันก็ต้องมีอยู่แล้วไปคีบเอาไปตักเอานะฮะ
ก็คือใบโหระพาถั่วงอกสดแล้วไปตักพริกเผาสดได้แบบสบายใจเลย

คุณผู้ชมฮะเครื่องดื่มเขาราคาไม่แพง
เริ่มต้นแค่แก้วละยี่สิบบาทต้องมีนะเพราะมันเผ็ด

น้ำเก๊กหวยต้องมาหรือจะเป็นน้ำอย่างอื่นก็แล้ว
แต่เจ้าของร้านฮะนายวราวุฒินาวแสงเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้ตัวเขาและภรรยาประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ก็ทำงานประจำมาเป็นสิบปีนั่นแหละ
วันหนึ่งคิดขึ้นได้อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ค่ะ
ตัวเขาเองและภรรยาก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง
ก็เลยหาสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมาประยุกต์ให้เป็นสูตรของตัวเอง
ให้ถูกใจชาวร้อยเอ็ด
ทีนี้ก็เลยเปิดร้านแบบนี้ขึ้นมาเชื่อไหมคุณผู้ชม
เปิดมาใหม่เนี่ยนะฮะคนมาทานเต็มเลย
แล้วก็ปากต่อปากยิ่งคนเยอะไปใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นลองไปทานกันดูร้านนี้นะครับ
ให้บริการทุกวันฮะตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็น
ยาวไปเลยกลัวไปไม่ถูกก็จดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้
ได้โทรไปสอบถามกันนะครับ
ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า เย้ น่ากินจริงๆเอาเรื่องของ